ต่อกันที่แหล่งท่องเที่ยวร้อนแบบนี้
ก็จะต้องไปเที่ยวที่มีป่ามีน้ำ
เพราะฉะนั้นพาไประนองแคนยอนค่ะ
สภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้นะคะ
ก็ส่งผลให้ชาวระนองและก็นักท่องเที่ยวพาครอบครัว

ตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งคำตำบลหาดส้มแป้น

เพราะว่าสภาพพื้นที่นี้แวดล้อมไปด้วยต้นไม้
แล้วก็ภูเขาหินขาวจำนวนมากนะคะ
ดูแล้วมองไปทางไหนก็เป็นสีเขียวนะคะ

โดยเฉพาะบรรยากาศในช่วงเช้าค่ะ
นั่งชมน้ำไล่หมอกได้
เพราะว่าน้ำในบึงยามเช้านี้จะมีสายหมอก

ก็ได้สัมผัสกับแสงแดดอันอบอุ่นยามเช้านะคะ
อกจากนี้ให้อาหารปลาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ
ปลาที่อยู่ในบึงส่วนใหญ่ก็คือปลาพลวง
ปลาตะเพียนแดงและก็ปลาดุกค่ะ
แม้ว่าช่วงนี้นะคะปริมาณน้ำในระนองแคนยอน

แต่ว่าระนองแคนยอนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง

พร้อมที่จะต้อนรับทั้งชาวระนองเองแล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ
ระยะทางที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักนี่ค่ะ
ภาพสวย เขียว จริงๆ สวยงามนะ ฮะ ไปสู่บรรยากาศยามเช้ายามเย็นเนี่ยน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะไปนั่งเล่นนะคะหาอะไรไปรับประทานนะคะ
แล้วก็นั่งคุยกับครอบครัวช่วงเช้าเย็น
ครับ ไอ้หนูเอ้ยหอบอะไรมาขายลูก
มีสาราด้วยสวยไปเที่ยวกันได้ไม่ไกลจากระนองมากนักนะคะ